คุณผู้ชมค่ะพูดถึงของกินก็ไปกินกันต่อยาวเลยแล้วกัน
ที่บอกว่ายาวเพราะว่าจะพาไปทานเมนูเส้น
เอาใจเมนูคนที่รักเส้นกันหน่อยนะคะ
วันนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แต่ว่าไม่ใช่เป็ดพะโล้นะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่าง
เขาว่ากันว่าอร่อยละมุนนุ่มลิ้นฝุดเลย

บุกไปกินเมนูเส้นกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างเจ้าเก่ากันที่บางลำพูนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างบางลำพูเจ้าเก่าร้านนี้
ตำนานความอร่อยมากว่าห้าสิบปีแล้ว
ร้านแรกและร้านเดียวในย่านนี้

โดยความเด็ดของเป็ดที่นี่นะคะก็คือ
จะใช้เป็ดเชอรี่ที่มีลักษณะก็คือ
เนื้อแน่นอวบ

แค่เห็นเป็ดย่างเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งที่ร้านมีทั้งเป็ดพะโลและเป็ดย่างเลยนะ
โดยการทำเป็ดแต่ละตัวของที่ร้านต้องใส่ใจมาก

หมักวัตถุดิบเครื่องเทศในตัวเป็ดแบบไม่อั้นไม่ยั้ง
เป็นสูตรที่คิดแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเองของร้านด้วยนะคะ

ส่วนของเป็ดพะโล้ที่ร้านจะใช้บางส่วนของเป็ด
นอกเหนือจากตัวเป็ดที่นำไปย่าง
เอามาตุ๋นเป็นเป็ดพะโล้แบบนี้
จะมีปากเป็ดด้วยนะคะมีปีกมีขานำมาตุ๋น
กับน้ำซุปหอมอร่อยกลมเลยทีเดียว
อันนี้คือเป็ดพะโล้นะก็คือใช้บางส่วนที่ไม่ได้ย่างมาตุ๋น
ส่วนทีเด็ดของร้านมันคือเป็ดย่างค่ะ

เป็ดย่างเนี่ยเมื่อย่างจนได้ที่แล้ว
ทางร้านเขาจะเตรียมแร่เป็นชิ้น
คัดเนื้อหนังเลาะเอ็นเลาะกระดูกออกให้หมดเลย
พร้อมกับเครื่องแน่นให้กินแบบฟินถึงใจแบบนี้

สวยมากแล้วคุณเห็นไหมคือเลาะกระดูกออกเลยนะ

มันจะแบบเหนียวนุ่มเนื้อแน่นมาก
และเส้นของที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายเส้น

โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเป็ดต้องทานเส้นอะไรรู้ไหม
บะหมี่ที่นี่เขามีให้เลือกสองแบบ
มีแบบกลมกับบะหมี่เป๊ะเส้นแบนอะคุณ
ใช่เส้นแบนเนี่ยต้องทานแบบแห้งด้วยนะ
ใช่และซึ่งบะหมี่เป๊ะเนี่ยนะคะจะเส้นใหญ่มาก

มันจะใหญ่นิดนึงเหนียวนุ่มมากนะคะ
ทุกอย่างอร่อยลงตัวมาก
พอเจอกับน้ำซุปหอมหวานกลม
ที่ใช้กระดูกเป็ดสิบกิโลกรัมในการเคี่ยวน้ำซุป
โอ้โหคุณค่ะอยากจะให้ทีวีมีกลิ่นเหลือเกิน
ดิฉันรู้สึกว่าทองร้องแล้วนะคะ
แต่เพียงเท่านี้คุณก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างที่
หอมทั้งน้ำซุปอร่อยนุ่มลิ้นกับเนื้อเป็ด

มากันได้เลยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างบางลำพูเจ้าเก่า
ถนนจักรพงศ์เยื้องตั้งหัวเสงบางลำพูกรุงเทพนี่เองนะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น

แต่ถ้าใครยังไม่จุใจ

รวมร้านเด็ดเมนูชามตุ๋นมาให้ชิมกันแบบจุใจเพิ่มขึ้นไปอีก

สดน้ำซุปไม่เกรงใจเราสามคนเลยนะคะ

แล้วก็บอกว่าพาผมไปทานด้วยได้ไหม

เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสูตรเพชรชบุรี

ขายดีมากขายอยู่ข้างตลาดน้ำบางพลีนะคะ
ที่ร้านมาดามเนื้อตุ๋นหลวงพ่อโตบางพลี

สัดส่วนแล้วก็ตุ๋นนานกว่าสองชั่วโมง

ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวชามตุ๋น
กับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสมุนไพรคุณยายค่ะ

สืบทอดแล้วก็เสิร์ฟความอร่อยมากว่าสิบห้าปีแล้ว

ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูชาญเมือง
เตรียมโดนต้มตุ๋นจนเปื่อยนุ่มไปด้วยกันแล้วกัน

วันเสาร์สิบพฤศจิกายนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงตรง
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนี่เองจ้า
แม่เรียกได้ว่า

รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเนี่ยเขาได้เลือก
เรื่องราวที่มันเหมาะกับช่วงนี้จริง

ต้มตุ๋น แต่ถ้าเห็นอย่างนี้ก็อยากจะโดนต้มตุ๋น
ใช่อยากจะไปกินต้มกินตุ๋นนี่แหละค่ะ
กับพี่น็อตนี่เลยค่ะแหมเมื่อกี้พี่น็อตคีบ

รายการนี้บางทีดูก็สุขใจสบายดี
แล้วก็อยากจะไปทานด้วยแต่บางทีก็รู้สึกอิจฉา

อิจฉาคุณชนะดิฉันเห็นคุณออกไปกินบ่อย
คุณก็ตลอดกินไม่แพ้พี่น็อตค่ะ
ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารมาก
ใช่หรือเปล่าคะคุณสองคนคะ
ทุกครั้งที่คุณไปคุณพาดิฉันไปด้วย